คุณผู้ชมทีนี้ไปสัมภาษณ์อีกหนึ่งคุณแม่
แต่เป็นคุณแม่ของหนึ่งในสองนักดำน้ำในถ้ำชาวอังกฤษ
ที่ไปพบเจอทั้งสิบสามคนเป็นสองคนแรก
สัมภาษณ์คุณแม่ของนักดำน้ำชาวอังกฤษ
เขาบอกว่าเขาภูมิใจในตัวลูกของเขามาก
แต่สิ่งสำคัญหลังจากนี้คือกลัวเรื่องของอันตราย
ความเสี่ยงที่ลูกเขาจะต้องกลับเข้าไปในถ้ำอีกครั้งค่ะ
หนึ่งในนักดำน้ำผู้กล้าหาร
แล้วก็มากความสามารถที่เป็นชาวอังกฤษ
แล้วก็เข้าไปในถ้ำโดยการดำน้ำไปพบ สิบสาม คนเป็นกลุ่มแรก

แต่สิ่งที่รู้สึกกังวลถึงความเสี่ยงอันตราย
จากการกลับเข้าไปในถ้ำอีกอันนี้ก็เป็นห่วงลูกนะ
อังกฤษยังได้สัมภาษณ์เพื่อนร่วมงานของวอเลนเทน
ที่คุณจรเป็นผู้ก่อตั้งเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว
เพื่อนร่วมงานรายนี้เปิดเผยว่าวอเลนเทนไม่ชอบเป็นข่าว
แล้วก็ไม่ชอบออกสื่อสังเกตได้จากอะไร
สังเกตได้จากวันที่เขาเนี่ยแตะพื้นดินพื้นไทยพื้นดินแห่งประเทศไทยเนี่ย
คือสื่อก็พยายามที่จะไปขอสัมภาษณ์เขา
เขาบอกว่าเขามาที่นี่เนี่ยเป้าประสงค์ของเขาคือ
ต้องการช่วย สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำ
คุณผู้ชมบรรยากาศที่ไปถึงเชียงราย
พยายามที่จะไปถามเขาบอกว่าไม่ขอให้สัมภาษณ์
ดสัมภาษณ์สิ่งที่ต้องการคือช่วยชีวิตสิบสามคนออกมาจากถ้ำ
เพราะฉะนั้นไม่มีสื่อใดแม้แต่สื่อเดียว
ที่มีโอกาสได้พูดคุยกับเขา

สักประมาณ๒๔ชั่วโมงที่ผ่านมา
เขาเพิ่งได้ติดต่อพูดคุยกับวอเลนเทน
แต่เขากลับไม่มีการคุยโอ้อวด
ถึงว่าคุณแม่โทรมาติดต่อคุณจร

ไม่มีการพูดขี้โม้ไม่มีการคุย
บอกว่าเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มแรก
ที่ไปเจอสิบสามชีวิตในถ้ำหลวง
เขายังบอกด้วยนะว่างานเขาภารกิจของเขายังไม่จบ

และตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับอังกฤษเมื่อไหร่
เชือกที่นายวอเลนเทนใช้วางเป็นแนว
นำไปในใต้น้ำมีความสั้นกว่า สี่จุดห้า เมตร
เขาคงไม่ได้ไปเจอสิบสามชีวิตที่กำลังรอการช่วยเหลือ
คือวันที่พบตัวคืออธิบายแบบนี้ค่ะ
คือก่อนที่จะเข้าไปในใต้น้ำเนี่ยคุณผู้ชมมีการวางเชือกเพื่อเป็นแนว
แล้วก็มีการผูกขวดอากาศทุก๒๕เมตร
ปรากฏว่าจุดที่เชือกหมดเนี่ย
เป็นจุดที่สองคนนักดำน้ำชาวอังกฤษ
ไปพบกับสิบสามชีวิตพอดี
เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าเชือกมันสั้นกว่านี้เนี่ย

ก็คือหมดทางเชือกคลำดูเอาหมดทางเชือกแล้ว
เขาก็ต้องเงยขึ้นมาเพื่อที่จะหายใจสักนิดนึง
พอเขาเงยมาเนี่ยไฟไปส่องเห็นแววตา
คือมันมืดนะคะไม่ได้เห็นภาพนะเห็นแค่แววตา
นี่แหละคือเป็นดวงด้วยนะ

หลังจากที่ไปพบ สิบสาม ชีวิตในถ้ำหลวง
การปฏิบัติการนำตัว สิบสาม ชีวิตออกมาเป็นไปได้ยาก

ต้องใช้วิธีการดำน้ำออกจากถ้ำ
แต่หากฝนตกจนทำให้ระดับน้ำในถ้ำเพิ่มขึ้น

ความคืบหน้าแบบเรียลไทม์พร้อมกับรายงานบทสัมภาษณ์
เรืออากาศเอกหญิงเจสก้าเท็จ
จากปฏิบัติการพิเศษของกองกำลังสหรัฐภาคพื้น
ในจุดปฏิบัติการที่เธอลงไป
บอกว่าพวกเราอยู่กันแบบครอบครัวทำงานร่วมกัน
และจากการที่เธอทำงานสมทบภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิต

มีใครจะรู้สึกหมดหวัง
แต่สิ่งที่เธอสัมผัสได้คือพลังแห่งความหวัง
โดยเมื่อเธอทราบข่าวว่าพบตัว สิบสาม ชีวิตแล้ว
เธอรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นหนึ่งในฉากของภาพยนตร์ด้วย

ก็สื่อต่างประเทศเขารายงานแบบนี้นะ